คุณผู้ชมคะต่อเนื่องจากรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรเมื่อสักครู่นี้นะคะ
วันนี้เป็นวันครูแล้วก็มีประเด็นข่าวเกี่ยวกับคดีคุณครูจอมทรัพย์
ซึ่งตกเป็นแพ้จำคุกในคดีขับรถชนคนตาย
ทั้งที่คุณครูเขาไม่ได้กระทำความผิดคุณครูก็เลยขอรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่
ทีนี้ทางโฆษกศาลยุติธรรมก็เลยออกมาชี้แจงเกี่ยวกับขั้นตอนในการรื้อฟื้นคดีนะคะ
บอกว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับศาลดีกาซึ่งศาลได้มีการนัดสืบพยานนะคะ
ในวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็จะส่งรายงานสืบพยานให้กับศาลฎีกา
เพื่อให้สารดีกาตัดสินค่ะ
นายสืบพงศ์ศรีพงกุลโฆษกศาลยุติธรรมได้ออกมาเปิดเผยถึงขั้นตอนการพิจารณารื้อคดี
ของคุณครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรจำเลยต้องโทษในคดีขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตในอำเภอเรนูจังหวัดนครพนมเมื่อปี สองพัน
ภายหลังที่นางจอมทรัพย์ได้ยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดนครพนม
ขอให้พิจารณารื้อฟื้นคดีใหม่พร้อมยื่นพยานหลักฐานใหม่ในการขอรื้อฟื้นคดีนี้
โศกสารยุติธรรมบอกว่านางจอมทรัพย์ได้ยื่นคำร้องขอรื้อฟื้นคดี
พร้อมพยานหลักฐานใหม่ซึ่งก็คือคำให้การในการรับสารภาพของชายวัย หกสิบสอง ปีชาวมุกดาหาร
ที่อ้างว่าเป็นคนขับรถกระบะสีเขียวหมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควายห้าหกมุกดาหาร
เฉียวชนรถจักรยานสองล้อจนเป็นเหตุให้นายเหลือพ่อบำรุงชาวจังหวัดนครพนมเสียชีวิต
ซึ่งได้เข้าให้ปากคำกับตำรวจภูธรนาโดนจังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพัน
ซึ่งวันนี้นะคะศาลจังหวัดนครพนมได้มีคำสั่งนัดสืบพยานในวันที่ แปด เก้า และ สิบ กุมภาพันธ์ค่ะ
ซึ่งจะเป็นการสืบพยานทั้งสองฝ่ายตลอดทั้งวัน จากนั้นศาลจะรายงานผลการสืบพยานต่อศาลฎีกา
เพื่อให้ศาลฎีกาเป็นผู้พิจารณาว่าเห็นควรให้รื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาใหม่หรือไม่
ซึ่งกระบวนการเหล่านี้นะคะต้องใช้เวลาค่ะไม่สามารถให้ข้อมูลล่วงหน้าได้รวมถึงการเยียวยาใดๆก็ยังไม่สามารถพิจารณาได้นะคะ
เนื่องจากเป็นขั้นตอนของการพิจารณาว่าจะรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่หรือไม่
สำหรับการตั้งข้อสังเกตในอนาคตหากพบว่านางจอมทรัพย์เป็นแพะจริงๆ
กระบวนการยุติธรรมก็ต้องพิจารณาว่ามีความบกพร่องที่จุดไหนขั้นตอนไหน
ซึ่งในอดีตคดีอื่นๆเคยพบทั้งการบกพร่องโดยสุจริตและเจตนา
หากเป็นการบกพร่องโดยสุจริตจะต้องมีการเยียวยาผู้เสียหาย
แต่ถ้าพบว่าเป็นการเจตนาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางคดีอาญา
ค่ะ ด้านนางจอมทรัพย์ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าตกเป็นแพ้จริงๆ
ขณะที่พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นเจรตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผย
หลังมีการประชุมร่วมกันกับตำรวจที่เกี่ยวข้อง
โดยเปิดเผยแบบนี้ค่ะว่าเบื้องต้นขอยืนยันว่าคดีนี้เป็นการกล่าวอ้าง
การดำเนินคดีกับนางจอมทรัพย์เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
นอกจากนี้ยังพบว่ามีขบวนการจัดฉากสร้างเรื่องว่าตกเป็นแพะ

โดยเชื่อมั่นในหลักฐานของตำรวจ
ส่วนกระบวนการของศาลไม่ขอก้าวก่ายให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ